เราเริ่มต้นด้วยข่าวสารที่ช็อกโลก

แต่ว่าที่ตุรกีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

ก่อรัฐประหารยึดอำนาจประธานาธิบดีเนี่ย

ถามว่าอยากทราบความคืบหน้า

ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ปั่นป่วนอย่างหนักนะคะ
หลังจากที่ทหารนั้นยึดอำนาจประธานาธิบดี

แล้วก็เกิดความปั่นป่วนมีการประท้วงกันหลายจุดค่ะ
ล่าสุดผู้นำก็เดินทางกลับประเทศ
เพื่อที่จะคุมสถานการณ์แล้วนะคะ
แล้วก็เกิดระเบิดตกลงมากลางอาคาร
รัฐสภาในกรุงอังการ่าของตุรกี
ก็เป็นช่วงเวลาเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในไทยค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายจากความพยายามของกองทัพ
ก็รายงานนะคะว่านี่เป็นระเบิดที่ทิ้งลงมาทางอากาศ
โดยกลุ่มผู้สนับสนุนการก่อรัฐประหารค่ะ
ที่ผ่านมานะคะทหารตุรกีก็นำกำลังเข้าปิดสนามบิน
แล้วก็มีรายงานเหตุระเบิดหลายจุด
ตำรวจเสียชีวิต สิบเจ็ด นาย มีผู้เสียชีวิต สองคน
จากการประท้วงต่อต้านการรัฐประหารค่ะ

สามารถยึดอำนาจจากประธานาธิบดีแอดูอาน
ที่ปกครองตุรกีมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางไปพักผ่อน

ซึ่งล่าสุดนายแอโดอานเดินทางกลับมาถึงสนามบิน

ท่ามกลางกลุ่มผู้สนับสนุนจำนวนมาก
ไปรอต้อนรับอย่างเนื่องแน่นนะคะ
และก่อนหน้านี้ค่ะผู้นำตุรกีได้ประกาศทางโทรทัศน์บอกว่า
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้
จะต้องรับผิดชอบอย่างสะสม

เป็นความพยายามเข้ายึดอำนาจของนายทหารกลุ่มเล็ก
ซึ่งนี่เป็นโอกาสที่เขาจะได้ล้างบางนายทหารในกองทัพล่ะค่ะ
โดยก็เรียกร้องให้ประชาชนออกมาชุมนุม

ทหารประมาณสามสิบนายได้เข้ามอบตัวพร้อมอาวุธ
หลังถูกตำรวจเข้าล้อมบริเวณจตุรัสแท็กซิม
แต่ในขณะที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับ

กองทัพตุรกีได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากประธานาธิบดี
พร้อมแถลงคำประกาศเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศนะครับ
โดยผู้ประกาศลายหนึ่งอ่านคำสั่งของกองทัพด้วยนะ
ซึ่งระบุว่ารัฐบาลพยายามลิดรอนประชาธิปไตย
และนับจากนี้ตุรกีจะได้รับการบริหารประเทศโดยสภาสันติภาพ
ที่จะรับประกันความปลอดภัยของประชาชน
เขาบอกบรรยากาศบนฟากฟ้าของตุรกี
ก็มีทั้งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์บินอยู่เหนือท้องฟ้าของกรุงอังการ่า
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นในกรุงอังการ่า
แล้วก็เมืองอิสเติลบูลเมืองหลวงใหญ่ของตุรกีด้วยนะครับ
มีรถพยาบาลวิ่งไปวิ่งมาตลอดทั้งคืนนะครับ
ส่วนทางด้านสถานทูตไทยในตุรกีก็ประกาศเตือนคนไทยในตุรกี
ให้อยู่ในที่พักและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
หลังจากที่หลายสื่อในตุรกีรายงานค่ะว่า
ความพยายามก่อรัฐประหารในตุรกี
มีการปิดสะพานข้ามยุโรปเอเชีย
และสนามบินนานาชาติอาตาเติร์กในนครอิสตันบู

ที่ไปประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่นครอิสตันบูล ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางสถานทูตก็รับแจ้งว่าปลอดภัยดี
และยังคงมีคนไทยจำนวนหนึ่งติดอยู่ภายในสนามบินที่อิสตันบูลด้วย
ใช่ค่ะก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ
กรณีที่มีคนไทยประสบเหตุฉุกเฉินสามารถติดต่อสถานทูตได้นะคะ
ให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ค่ะ เก้าศูนย์ห้า สามสามหก สี่หนึ่งห้า หกเก้าแปด นะคะ ครับ
ใช่ครับก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ไว้ติดต่อคนไทยที่นู่น
ส่วนประธานาธิบดีบารักษ์โอบามาก็ออกมาบอกว่า
เรียกร้องให้ทุกฝ่ายในตุรกีสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
และขอให้ทุกคนในตุรกียับยั้งชั่งใจ
และหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงหรือว่าการนองเลือดด้วยนะครับ
เพราะว่าจริงสหรัฐก็ถือว่าเป็นพันธมิตรของตุรกีด้วยนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้นี่ถ้าเกิดว่าบทสรุปออกมาเป็นอย่างไร
คือจะมีบทบาทมีผลสำคัญเพราะว่าตุรกีเป็นประเทศที่เชื่อมระหว่างสองทวีปนั่นเอง
แล้วก็มีสาเหตุของการเกาะการร้ายในตุรกีหลายสาเหตุหนึ่ง
นั่นก็คือเรื่องของปัญหาการเมืองภายในประเทศนี้แหละนะคะ